คุณผู้ชมครับเหมือนกับเรื่องของแม่สีตางเนี่ยส้มหยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นตำนานที่เราต้องพูดถึงกันไป
คือมันมีศิลปินเอาภาพของแม่สีตางกับส้มหยุด
ไปวาดที่ผนังของโบสถ์ที่อุทัย
ลักษณะของการก้มหน้าแล้วก็ชี้ไปที่ส้ม
แต่ในภาพนั้นบริบทของภาพมันคือชาวบ้านเนี่ย

สำนักพุทธเห็นแล้วไม่สบายใจ
การที่รับเสด็จพระพุทธเจ้า
คนต้องเงยหน้ายกพนมมือไหว้

เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลูกหลานไปดูอาจจะแบบ เข้าใจผิด

ลบซะทำให้เป็นเงยหน้าขึ้นมายกมือไหว้ดีกว่า

นักวิชาการศาสนาชำนาญการรักษาราชการ
แทนภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานี
รู้ข่าวนี้ก็เดินทางไปตรวจสอบ
จิตกรรมฝาผนังของโบสถ์วัดหนองเต่าที่

นะฮะอำเภอหนองฉางที่อุทัย
ไปดูความเหมาะสมของภาพที่มันเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โต
เรานำเสนอข่าวไปแล้วของแม่สีตางบัวทอง
เจ้าของวลีสวัสดิ์ต่อไม่รอแล้วนะ

จนนำไปเป็นภาพวาดจิตกรรมฝาผนังนะฮะ
คุณธรรมนันเนี่ยบอกว่าภาพเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย
มันเป็นภาพที่เหมือนใบหน้าของคุณสิตางบัวทองคือภาพนี้

แต่อิริยบทหรืออากับกิริยา
เขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับภาพรวมของภาพที่ถูกวาดอยู่
เพราะว่าเขาบอกว่าการที่ ประชาชนชาวบ้านเนี่ยไปเฝ้ารับเสด็จพระพุทธเจ้าเนี่ย

คนที่อยู่ในภาพนี้ไม่เงยหน้าขึ้นมา
กับก้มหน้าแล้วชี้ไปที่ผลส้ม
ก็เลยให้คำแนะนำกับศิลปินไปว่า
ภาพเนี่ยควรจะเป็นภาพที่คือคุณจะวาดภาพเป็นหน้าคุณสิตางเนี่ยไม่ผิดนะ
ไม่เป็นอะไรแต่ขอแนะนำให้เงยหน้าขึ้นแล้วยกมือไหว้จะเหมาะสมกว่า
ทีนี้เราก็ไปถามศิลปินคนที่ว่าคุณจรรย์พัฒน์เขาบอกว่า
คือต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะที่มาตรวจสอบแล้วก็ให้คำชี้แนะเพื่อความสบายใจ
แล้วขอบคุณที่ให้คำแนะนำในการแก้ไขภาพให้มันให้มันสวยงามมากขึ้น
เขาน้อมรับนะแล้วเดี๋ยวจะแก้ไขเอาหน้าของแม่สีตาเนี่ยเงยหน้าขึ้นแล้ว
เพื่อให้เป็นการพนมมือไหว้แทน
ไปฟังเสียงของคนวาดภาพนะฮะ ก็มีการแนะนำปรับแก้เพื่อให้สอดคล้องเป็นไปตามประวัติพระพุทธศาสนานะคะ คือว่าให้
ปรับอิริยาบถนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะคือให้ให้เปลี่ยนจากแม่เนี่ยจากแม่สีตางเป็นชีส้มเนี่ยก็เลยให้ปรับแม่เนี่ยปรับเป็นรูปแม่พนมมือน้อมรับรับรับเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเองค่ะ
ก็ยังคงเป็นตำนานกันอีกยาวนาน

แม่สีตังก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า

อยู่ตรงนั้นแหละฮะ นะครับ